ทีนี้มาถึงช่วงขีดเส้นใต้เมืองไทยนะครับ
ที่รัฐบาลนำเข้ามาในประเทศเพียงพอต่อประชากร
ที่เหลือนะครับก็เป็นเรื่องของการจัดการเดินหน้าการฉีดให้ครบถ้วนซะ
วางแผนไว้อย่างไรแผนการจัดการเป็นอย่างไร

สวัสดีฮะคุณบุ๊คครับคุณน้ำแข็งครับ

เราควรจะจับประเด็นอะไร
ที่จะทำให้เราเห็นภาพชัดขึ้น

ที่เป็นข่าวใหญ่มาสามสี่วัน

เขาพาดหัวเรื่องนี้กันเยอะมาก
ตั้งแต่เมื่อวานจนมาถึงเมื่อเช้า
เราก็ตกอกตกใจกัน

มันจะเป็นอย่างที่ว่านั้นไหม

ไม่ต้องตกใจจนเกินเหตุแล้วครับ
คุณหมอโอภาษย์การกวินพงศ์อธิบดีกรมควบคุมโรค
ท่านคุยกับผม ท่านบอกว่าคนที่ติดเชื้อสายพันธุ์แอฟริกา
ตามที่เป็นข่าวว่าติดกันที่ตากใบนราธิวาสเนี่ย
ทั้งสามรายที่ติดเนี่ยหายแล้วครับ หายแล้ว
แล้วท่านก็บอกต่อว่ากระทรวงสาธารณสุข ให้ความสำคัญกับสายพันธุ์นี้
เพราะว่าตอนที่เป็นข่าวออกมาเนี่ยมันมีข้อมูลว่า
การตอบสนองของวัคซีนในสายพันธุ์นี้อาจจะไม่ดีเท่ากับสายพันธุ์อื่น
แต่คุณหมอบอกว่าขอให้มั่นใจว่าวัคซีนทุกชนิด
ยังมีความสามารถในการลดการเกิดอาการรุนแรงและการเสียชีวิตได้อยู่
นี่ประเด็นที่หนึ่งแล้วประเด็นที่สองที่มีข่าวว่า
มีการพบสายพันธุ์แอฟริกา เป็นกลุ่มก้อนใหม่เป็นคลัสเตอร์ใหม่ในเรือนจำที่นราธิวาส
นี่ก็เหมือนกัน ล่าสุดคุณอายุธ สินทบพันธ์อธิบดีกรมราชทัณฑ์
ท่านบอกว่าเป็นข่าวเท็จ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยไม่พบผู้ติดเชื้อโควิด
ในเรือนจำนราธิวาสแม้แต่รายเดียว ที่ติดกันมาก่อนหน้านี้
รักษาหายหมดแล้ว นี่เห็นไหมฮะตอนนี้บริโภคข่าวทางสื่อโซเชียลเนี่ย
ต้องกรองกรองกันหน่อย เอาเป็นว่าอย่าตื่นตระหนกกับเรื่องข่าวสายพันธุ์แอฟริกามากเกินไป
เขาควบคุมได้เขาดูแลได้ หน้าที่เราคือถึงจะมีสายพันธุ์ไหนมา
หรือไม่มีสายพันธุ์ไหนมาเพิ่ม เราต้องระวังให้สูงสุดอยู่แล้ว
ทีนี้มาถึงประเด็นเรื่องใหญ่เรื่องของวัคซีนเรื่องการฉีดวัคซีน
ผมขอสรุปให้ท่านผู้ชมได้เห็นภาพรวมชัด
เอาเรื่องช่องทางที่จะที่จะเข้ารับการฉีดวัคซีนที่จะสมัครเข้าฉีดวัคซีนหน่อย
เพราะเรื่องนี้มันเป็นเรื่องสับสนโอระหมนโกโลหมานกันมากในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมา
ท่านฟังอย่างนี้นะ ลงทะเบียนเนี่ยได้สามช่องทางเหมือนเดิม

ลงทะเบียนผ่านระบบหมอพร้อมอันนี้เหมือนเดิมทุกอย่าง
พวกที่ไม่สะดวกที่จะใช้มือถือลงทะเบียนลงไม่เป็นหรือไม่อยากไหว้วานใคร
อันนี้เนี่ยท่านใช้บริการนี้ได้ที่เขาเรียกว่าออนไซต์
คือเขาเปิดฉีดวัคซีนกันที่ไหนท่านรู้เข้าท่านไปที่นั่น
ไปขอลงทะเบียนฉีดวัคซีน
เขาจะมีให้กรอกแบบฟอร์ม แต่ว่าไม่ใช่ว่าลงทะเบียนแล้วเนี่ย
เข้าฉีดกับเขาตอนนั้นได้เลยนะไม่ใช่
ลงทะเบียนไว้แล้วเขาจะนัดหมายกันมาอีกทีนึง
เว้นแต่ว่าท่านฟลุกคือบางจุดเนี่ยที่เขาเปิดให้เข้าคิวฉีด
แล้วคนที่อยู่ในบัญชีรายชื่อที่เขาจองไว้ก่อนเนี่ย
มาไม่ครบกับจำนวนวัคซีนที่เขาเอามา
คือเขาสมมุติว่าเขาดูดมาพันหลอดฉีดคนได้พันคน
เขาก็เขาก็เรียกคนหนึ่งพันคนมาฉีด
แล้วปรากฏว่าตอนท้ายมีคนสักเกือบร้อยคน
ไม่รู้เหตุผลคนใดไม่มาฉีดอาจจะเปลี่ยนใจ
หรืออาจจะไม่สบายหรือมาฉีดไม่ได้หรืออะไรก็ไม่รู้ล่ะ
วัคซีนมันเหลืออยู่ร้อยโดสสมมุติ เอาล่ะ
ถ้าอย่างนี้เนี่ยเขาจะต้องเอาร้อยโดสเนี่ยฉีดให้หมด
ถ้าท่านนั่งรออยู่แถวนั้นเนี่ยท่านมีสิทธิ์ได้ฉีด
อันนี้อันนี้คือคือเส้นทางนะ
ทีนี้แล้วในในต่างจังหวัด
ในต่างจังหวัดเนี่ยเขาเริ่มเดินหน้าฉีดกันไปได้เยอะแล้วนะ
ที่เขาฉีดกันเป็นกลุ่มกลุ่มแบบเนี้ยนี่ช่องทางที่สอง
ช่องทางที่สาม กระทรวงสาธารณสุขโดยกรมควบคุมโรคเนี่ย
เขาจะกระจายวัคซีนให้กลุ่มเฉพาะที่ขอรับวัคซีน
ไปบริหารจัดการไปฉีดกันเอง
ซึ่งตอนนี้แต่ละองค์กรแต่ละกลุ่มก้อนเขาก็เตรียมการกันอยู่
เตรียมการยังไงครับรวบรวมรายชื่อของพนักงานในองค์กรของตนเองว่ามีเท่าไหร่เท่าไหร่
แล้วก็ติดต่อขอเบิกวัคซีนมา
แต่ปัญหามันจะอยู่ตรงที่ว่า หน่วยงานและองค์กรนั้นเนี่ย
ต้องหาพยาบาลเจ้าหน้าที่จากโรงพยาบาลมาฉีดให้
ซึ่งต้องเป็นโรงพยาบาลเอกชนอยู่แล้ว
เพราะว่าโรงพยาบาลรัฐเนี่ยเขาทำงานเต็มมือกันอยู่แล้ว
อันนี้แหละคือสามช่องทาง
ถนัดทางไหนสะดวกช่องทางไหน

บางคนเนี่ยไปลงทะเบียนที่หมอพร้อมไว้
เขานัดฉีดสมมุติวันที่สิบห้ามิถุนา
แต่เพราะเอิญก่อนจะถึงวันที่สิบห้า
ท่านมีช่องทางอื่นที่จะไปฉีดก่อนได้ไปเลย
แล้วก็กรอกชื่อแจ้งไว้ว่าท่านมาฉีดเข็มที่หนึ่งแล้ว
ระบบเนี่ยมันจะประสานกับระบบของหมอพร้อม
พอถึงวันนัดขึ้นมาวันที่สิบห้าเนี่ย
เขาก็จะเด้งชื่อท่านออก
เพราะว่าได้ฉีดที่อื่นมาแล้ว
ทีนี้นั่นคือช่องทางในการฉีดวัคซีน

ทีนี้เป้าหมายของการฉีดวัคซีน
ตรงนี้เนี่ยนายกกำหนดไว้ชัดเลย

เราลองดูหน่อยว่าเขาทำกันยังไง

เขาจะมีจุดฉีดวัคซีนและฉีดให้ได้

เขาจะฉีดให้ได้วันละประมาณเจ็ดแสนแปดหมื่นคน

แล้วฉีดวันหนึ่งตั้งเจ็ดแสนแปดหมื่นคนเนี่ย

ในโรงพยาบาลทั้งหมด เก้าร้อยเก้าสิบสาม แห่ง
ในโรงพยาบาลสนามสองร้อยหกสิบเอ็ดแห่ง

ต่างจังหวัดเนี่ยเขาตั้งเป้าไว้ว่าจะฉีดได้ถึง เจ็ดแสนแปดหมื่น คนต่อวัน
นี่ทุกจังหวัดรวมกัน ในกอทมจะฉีดได้ แปดหมื่น คนต่อวัน
เอาตัวเลขเจ็ดแสนแปดกับแปดหมื่นคนต่อวัน เอามารวมกัน
ระหว่างต่างจังหวัดกับกอทมตัวเลขกลมเนี่ย
วันหนึ่งจะฉีดได้ แปดแสนหกหมื่น คนที่ท่านเห็นในจอ
พอสองเดือนสองเดือนก็จะได้ห้าสิบล้านคนตามเป้า
เขาตั้งเป้าไว้เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ของประชากรนี่นี่นี่ที่ที่นายกตั้งเป้านะ
ทีนี้ขอมาเจาะลงตรงพื้นที่กอทม.
นายกว่าบอกว่าจะปูพรมฉีดวัคซีนคนกทมให้ได้ห้าล้านสามแสนคนภายในสองเดือน
พอไปดูตัวเลขขณะนี้คนกอทมได้ฉีดวัคซีน
แล้วเท่าไหร่ สามแสนกว่า เดือนมิถุนาทั้งเดือนเนี่ย
ถ้าเป็นตามนี้พอถึงเดือนสิงหาคมอ้าวคนกอทมก็จะมีภูมิคุ้มกันหมู่
สู้โควิดได้ ฉะนั้นเป้าหมายนี้จะทำได้หรือไม่ได้เนี่ย
ขึ้นอยู่กับความสามารถในการบริหารจัดการ
ของกอทมซึ่งเป็นเจ้าของพื้นที่
กระทรวงสาธารณสุขนั้นเป็นเพียงผู้สนับสนุน
เป็นเพียงผู้สนับสนุนวัคซีนให้
ทีนี้วาระของการฉีดเป้าหมายการฉีด
แล้วจำนวนวัคซีนในมือเนี่ยของจริง
ถามกันว่าตอนนี้เอาจริงนะมีอยู่เท่าไหร่
ตอบว่าตอนนี้ชั่วโมงนี้เรามีวัคซีนอยู่ในมือหกล้านโดส
ฉีดไปแล้วสองล้านเจ็ดยังค้างอยู่สามล้าน
นี่สถานการณ์ตอนนี้นะแต่ว่าพอถึงเดือนมิถุนาปั๊บ
พอถึงต้นเดือนมิถุนาจะมีวัคซีนเอสตราซินิก้า
ส่งมอบให้อีกหกล้านสามแสนโดส
พอถึงเดือนต้นเดือนกรกฎา
จากเดือนกรกฎาไปถึงเดือนพฤศจิกา อันนี้จะได้วัคซีนล็อตใหญ่เดือนละสิบล้านโดส

แล้วพอถึงเดือนธันวาอ้าวจะมาเติมอีกห้าล้านโดส
แล้วล่าสุดรัฐบาลสั่งซื้อวัคซีนไฟเซอร์เพิ่มอีกยี่สิบล้านโดส
สั่งซื้อวัคซีนจรสันแอนจรสันอีกสิบล้านโดส
สั่งซื้อวัคซีนโซโนแวคเพิ่มขึ้นมาอีกเจ็ดล้านโดส
อย่าเพิ่งเวียนหัวกับตัวเลข
เอาเป็นว่ารวมแล้วเนี่ยบ้านเราจะมีวัคซีนทั้งหมดหนึ่งร้อยสี่ล้านโดส
กับจุดกับสามแสนล้านโดสเอาอย่างนี้ก็แล้ว
จะฉีดประชาชนได้ถึงห้าสิบสองล้านคน
จะเกิดภูมิคุ้มกันหมู่ทั้งประเทศ

ฉะนั้นความชัดเจนที่เห็นก็คือ
คนไทยพร้อมแล้วตอนนี้พร้อมที่จะฉีดวัคซีน
ก็มีพร้อมแล้วถ้าเป็นไปตามนี้มีเพียงพอ
เหลืออย่างเดียวการบริหารจัดการฉีด
ที่ยังกังวลอยู่ว่าจะมีความพร้อมแค่ไหน
พร้อมก็คือว่าบริหารการฉีดให้สะดวกกับประชาชน
ให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้
เราที่เป็นประชาชนเองก็อย่าเอาแต่ใจตัวเองมากเกินไปนัก
อย่าเอาแต่ความสะดวกของตัวเองอย่างเดียวก็ไม่ไหว
ต้องลำบากด้วยกันครับ เราลำบากด้วยกัน
เราเนี่ยที่ไปรอฉีดเนี่ยเราลำบากวันเดียวนะ
แต่ว่าคนทำงานคนบริหารจัดการคนที่มานั่งฉีดให้เราเนี่ย
เขาเหนื่อยยากลำบากกันเป็นเดือนเดือนแล้ว
ฉะนั้นก็ต้องทำใจว่าไม่สะดวก
เพราะว่างานมันใหญ่ขนาดนี้
แต่ว่าแน่นอนหน้าที่คนบริหารจัดการ
มันต้องให้เกิดความชัดเจนครับ
นี่คือเริ่มต้นสัปดาห์ใหม่ที่เอามาบอกเล่ากันให้ฟังว่า
ท่านจะได้ไม่สับสนเวียนหัวกับเรื่องราวของการฉีดวัคซีนครับ
ขอบคุณอาจารย์สุภาพคลี่ขจายในขีดเส้นใต้เมืองไทยนะครับ
กรณีการปูพรมในการฉีดวัคซีนให้ได้มากที่สุดนะครับ